ชายกำพร้ากำพร้าที่ไม่ใช่ไม่มีพ่อไม่มีแม่
แต่ถือมีดพระมา อ๋อกำพระจริง
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวจะให้ดูค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะ
ขนาดตำรวจ ยังจะโดนฟัน เลยอะลองดูกันหน่อยค่ะครับ อ่าฮะ
โอ้ยมาแบบนี้ค่ะปั่นจักรยานมา ครับ
แล้วดูสิมือถือมีด อย่างยาวเลย แล้วดูคนอื่นด้วย
ชาวบ้านแตกตื่นวิ่งหนีฮะ ถ้าเป็นคุณคุณอยู่ตรงนั้นคุณไม่วิ่งเหรอ วิ่งสิฮะ
แต่ก็มีคนวิ่งตามนะ ใช่ฮะ ใช่วิ่งตามเพื่อไล่จับไง
เหตุการณ์นี้ระทึกเลยนะคะเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดจับภาพได้
นี่อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะที่อำเภอพระประแดงตรงซอยสวรรค์เจ็ดสิบแปดค่ะ
แล้วตำรวจพอได้รับแจ้งนะพอรู้ว่ามีชายคลั่งเมายามาเนี่ย
ถือมีดอยู่ตรงสะพานข้ามคลองเอาตำรวจก็ต้องรีบมาตรวจสอบเลยค่ะ
ใช่เขาคิดว่าเขาเป็นนักรบเหรอคุณเหมือนนักรบขี่ม้าแล้วก็ฟาดฟัน
แต่คราวนี้นักรบขี่จักรยาน ถือพระมาจะฟาดฟันคนอื่น ใช่
ใช่ค่ะแม่ผู้ชายคนนี้เนี่ยคือในบาสเอกพฤษอายุสามสิบปีนะ
แล้วที่เขาบอกว่าเขาคิดว่าเป็นนักรบมีการไปดึงเอาทงชาติมาถือไว้ด้วยนะ

มือนึงถือทงมือนึงก็แกว่งมีดแกว่งไปแกว่งมาค่ะ
อันนี้คือกล้องวงจรปิดจากหลายมุมหลายจุดนะที่จับภาพได้
มีจังหวะนี่แหละฮะเขาถือพระใช่ไหมมือขวา
ตรงนี้เข้าไปหยิบมา
ซึ่งคุณผู้ชมออกมาแล้วพร้อมทง
แล้วก็ถือมีดแกว่งไปแกว่งมาคนเห็นก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่ขณะ
ตำรวจเข้าไปเกลี้ยกล่อมประมาณชั่วโมงนึงนะไม่เป็นผลอะ
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะไปจับกลุ่มปรากฏว่าบาสเงื้อเลย
เงียวมีดจะฟันทำโรทน่ะสิบทำโรทโทเลช
เห็นอยู่เนี่ยคือผู้บังคับหมู่ไหล่หลุดนะคุณผู้ชม
เพราะว่าสะดุดบัดดี้อยู่ตรงนั้นพอดี
ตำรวจด้วยกันช่วยเอาไว้ได้ก็รอดจากการโดนฟัน

ถ้าเกิดว่าบาสมันเงื้อมาแล้วมาฟันมีเอาเอามีดมาฟันนะโอ้โห
แล้วบาสนะเขาวิ่งหลบหนีเข้าไปในบ้านพักของเขานี่แหละ
ตำรวจก็ต้องให้พ่อพ่อพ่อช่วยเกลี้ยกล่อมลูกพ่อหน่อยได้ไหม

พ่อของบาสบอกแบบนี้ลูกผมติดยาจนป่วยจิตเวท
แล้วก็เนี่ยเขาขาดยาขาดยาในที่นี้คือยารักษาอาการป่วยจิตนะคุณ
ไม่ได้กินยาต่อเนื่องไงแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้
โอ้ชาวบ้านที่เขาอยู่ตรงนั้นเขาแตกตื่น
เขาเล่าเหตุการณ์ระทึกให้ฟังด้วยนะคะ
พอช่วงสถานการณ์มันก็เริ่มแบบคนเยอะขึ้น
มันก็เริ่มหนีไปทางตลาดมารวย

มันก็จอดรถจักรยาน

ก็คือหลบพอหลบเสร็จแล้วก็ล้มไปกระแทกถนนไหล อ่า

ที่ที่ที่ที่เข้าเข้าอยู่ในที่เกิดเหตุ

ตอนนี้ก็เจ็บไหล่ครับแต่ก็ดีขึ้น

คือตำรวจใช้อาวุธในการที่จะไปเอาตัวในบาส
ก็คืออะไรรู้ไหมคุณไม่ได้มีปงมีปืนนะไม้กระบอง
ใช่ก็นี่แหละแต่สุดท้ายเนี่ยพอมาไหล่หลุด
ก็ต้องรักษาอาการไหลหลุดตรงนี้ก่อนนะครับ
ทีนี้ได้ฟังทั้งคนที่เห็นเหตุการณ์ฟังตำรวจไปแล้ว
นี่ค่ะที่เบลอหน้าอยู่คนนี้แหละในบาส
เดี๋ยวจะให้ฟังนะเพราะว่าตอนที่ถามเขาเนี่ย
เขาก็ยังพูดวกไปวนมาค่ะแล้วแล้วทำไมต้องไปเอาทงชาติมา

กมีดมา กี่เล่ม เอาพกมาทำอะไร ใส่ตะกร้าป้องกันตัว อ๋อใส่ตะกร้าป้องกันตัว อ๋อเห็นชาวบ้านจะมา
จับแล้วก็ควักมีดออกมา เสพมาเมื่อวาน เสพมาเมื่อวานกี่เม็ดอะ
เม็ดเดียว เพราะอะไรเราถึงไม่เอาธงชาติลงอะ
เป็นขนาดนี้เลยนะฮะ ใช่ค่ะแล้วก็ที่บอกว่าทำไมถึงเอาธงชาติลงมาเพราะเขาได้ยินว่ามีคนสั่งให้ทำ
นี่คุณคิดดูแล้วกันจากฤทธิ์ของยาเสพติดนะคะ
ตรวจฉี่สิอ้าวม่วงแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
ก็โดนไปสี่ข้อหาเรื่องของพกอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้าน
ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงาน

ก็ต้องส่งตัวดำเนินคดีที่สพพระประแดงต่อไปนะคะ
นี่อันนี้ตอนตรวจสารเสพติดนะคะ